หลังจากเสร็จศึกเลือกตั้ง สิบสี่ พฤษภาคม

เขาบอกโอ้โหซีกประชาธิปไตยนี่เสียงท่วมท้น
ก้าวไกลหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดเสียงเพื่อไทยหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดเสียง

พฤษภาคมนะครับหลังผ่านวันเลือกตั้งแค่สามวัน ร้านเชมิลิน ย่านถนนสุโขทัยนะครับ
ตกลงตั้งรัฐบาลร่วมไปด้วยกัน จากนั้นพรรคก้าวไกลและพรรคเพื่อไทยนะครับ
ก็ตกลงคบหา อยู่กินด้วยกัน จริงแล้วเนี่ยเขาแบบเขาจีบกันแล้วเขาอยู่ก่อนแต่งหรือเปล่าพี่อุ๋ย
แล้วมันเลยอยู่ไม่ได้เนี่ย ไม่รู้เอาเป็นว่านี่ฮะรวมกับอีกหกพักด้วยนะ
จากสิบเจ็ดที่นัดกันที่ร้านอาหารเชมิลินใช่ไหมครับหลังจากนั้นก็มาร่วมกันนะฮะ
ข้อตกลงร่วมกันที่จะผลักดันในฐานะพักร่วมรัฐบาลเนี่ยนะครับ
มี ยี่สิบสาม ข้อ มี ห้า แนวทางปฏิบัตินะครับ ยี่สิบสอง พฤษภาคม หกหก อ่าวันนั้นเขา ค่ะ
เลือกวันที่ตรงกับวันปฏิวัติรัฐประหารเลยนะฮะ ต่อมานะครับ
พฤษภาคมที่ที่ทำการพักประชาชาตินะฮะวันนั้นมีการประชุมนะฮะ
เพื่อหารือกันว่าแปดพักเนี่ยจะทำงานกันอย่างไรให้เป็นไปตาม
เอ็ม โอ ยู นี่ ฮันนีมูนสวีทมาก นั่นวันนั้นเนี่ยหวานมากนะที่พัก
ประชาชาติเขาจะเวียนไงจะเวียนทุกสัปดาห์ใช่ไหมตอนนั้นจะเวียน

เห็นไหมดิวเลิฟเกิดขึ้นที่นี่แหละ

แสดงว่าคุณหมอชนน่านรักมากนะสิเทไปฝั่งนู้น
เอาเหรอแต่หัวใจเต็มดวงมันอยู่ฝั่งคุณพิธาไง
แต่นี่มี mini heart ให้อีกเอ้า เดี๋ยวดูบรรยากาศตรงนี้หน่อย ดิวล้วงดิวลับอะไรต่างๆเนี่ย พรรคเพื่อไทยยืนยันนะครับเราจะเปลี่ยนเป็นดิวรักให้หมด
เราจะเปลี่ยนเป็นดีลรักให้หมดเพื่อ รัฐบาลของพี่น้องประชาชนครับ มันเป็นการมัดที่แน่นกว่าการมัดอย่าง
เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ให้ความมั่นใจว่า
ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเราจะอยู่ด้วยกันตลอดไป

นั้นไงคุณหมอชนน่านเลยบอกโอ๊ยมีแต่ดิวเลิฟ

จนเพื่อไทยเนี่ยต้องส่งตัวแทนออกมาประกาศต่อสาธารณะ
ยืนยันอีกครั้งนึงว่ารักกันจริงไม่ใช่คลุมถุงชนนะ
เราเนี่ยรักกันแบบโอ้โหดุดดังข้าวต้มมัด
ให้ก้าวไกลกับเพื่อไทยเป็นข้าวต้มมัด ประชาชนเป็นตอกครับ
จะมัด ทั้งเพื่อไทยก้าวไกลไปอยู่ด้วยกันห้ามหนีจากกัน
อ่านี่ฮะรู้สึกวันนั้นจะสิบสาม กรกฎาคมนะ วันโหวต เลือกนา ยกนะ ให้ก้าวไกลกับเพื่อไทยเป็นข้าวต้มมัดต
อาจารย์วันนอร์เป็นประธานสภาแล้วนะครับทำหน้าที่ประธานรัฐสภา
คุณอดิษรบอกเรามันคือข้าวต้มมัดประชาชนเป็นตอกเราต้องอยู่ด้วยกัน
ถัดมาสิบสี่กรกฎาคมนะฮะสิบสามกรกฎาคมที่คุณพิธาโหวตนายกไม่ผ่านใช่ไหม
กรกฎาคมนะครับหลังจากก้าวไกลเนี่ยไม่สามารถส่งคุณพิทาเป็นนายก
ได้นะครับคุณหมอชนนั่นหัวหน้าภักดิ์เพื่อไทย
ตอนนั้นก็เริ่มส่งสัญญาณแล้วว่าพักเพื่อไทยเนี่ย
คงจะต้องมุ่งหน้าในการจัดตั้งรัฐบาล

โดยไม่มีข้อผูกมัดว่าจะต้องไปเป็นฝ่ายค้านกับก้าวไกล
แต่เราไม่มีข้อผูกมัดอะไร นะครับ
ในการที่จะไปเป็นฝ่ายค้านหรือไม่เป็นฝ่ายค้าน
เพราะว่าประชาชนเสียงข้างมากเขาเลือกให้มาเป็น ฝ่ายจัดตั้งรัฐบาล

เช้าวันถัดมาสิบห้ากรกฎาคมครับพักก้าวไกล

ซึ่งตอนนั้นไม่สามารถตั้งรัฐบาลได้เพราะว่าติดล็อกนะฮะ
ทั้งสวก็ไม่โหวตให้สสอีกซีกหนึ่งก็ไม่โหวตให้
ติดทั้งเรื่องหนึ่งหนึ่งสองแล้วก็อุดมการพักต่าง
แล้วก็ยังมีเรื่องคำสั่งของสารรัฐธรรมนูลให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ใช่ไหม
หรือว่ากรณีเรื่องการ แก้หนึ่งหนึ่งสองที่ถูกคนร้องไปที่ศาลรัฐธรรมนูญ

นี่คุณพิธาตัดสินใจนะฮะอัดคลิปส่งไม้ต่อ
ไปให้พักเพื่อไทยทำหน้าที่เป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลแทนนะครับ

ผมพร้อมเปิดโอกาสให้ประเทศไทย โดยเปิดทางให้พรรคอันดับสอง
คือพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลของพรรคร่วมรัฐบาล แปด พรรค
และผู้แทนราษฎรพรรคก้าวไกลทุกคนพร้อมสนับสนุน
แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทย
จากนั้นก็เป็นอย่างที่ท่านผู้ชมก็คงจะได้เห็นกันตลอดมา
ซึ่งก็น่าจะยังพอจำได้อยู่เพราะไม่นานมากนักเพื่อไทยก็เดินหน้าในการหาเสียงสนับสนุนใช่ไหมครับเชิญพรรคการเมืองต่างๆมาพูดมาคุยมาหารือ
คำตอบก็อย่างที่ทราบ ไม่ได้เสียงสนับสนุนเพิ่มเติมเลย ค่ะ
เงื่อนไขก็คือถ้ามีหนึ่งหนึ่งสองกับก้าวไกล
เขาไม่ขอร่วมรัฐบาลไม่ขอยกมือโหวตสนับสนุนให้